ชาวดอนเจดีที่ สุพรรณบุรีประกาศจะคว่ำบาตรพระไม่ใช่ บาตรที่พระเดิน ถือบิณฑบาตนะ คว่ำบาตรคือถ้าท่านไม่ทำสิ่งนี้ฉันจะไม่ทำสิ่งนี้ให้ ฮะ อ่า บิณฑบาตเอออ่าอ่า อ่าฮะ

คืออย่างนี้มันมีชาวดอนเจดีค่ะท่านหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตแต่ว่าญาติบอกว่าเนื่องจากว่าเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็เลยเสียชีวิต
ชาวบ้านไม่เชื่อชาวบ้านเชื่อว่าคนตายเนี่ยติดโควิดตาย เขาบอกว่าก็ก่อนหน้านี้ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมา อ้าวแล้วทำไมชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นนะ
ก็เลยคิดว่าคนตายติดโควิดเสียชีวิต
ทีนี้ชาวบ้านประกาศคว่ำบาดเลยนะบอกว่า
ถ้าเกิดว่าพระที่ดอนเจดีท่านไหนรูปไหนไปสวดศพไปเผาศพให้
หนึ่งจะไม่ให้เดินบินทบาทผ่านหน้าบ้าน

อย่างนี้เลยเหรออันนี้หนักกว่าความบาดนะ
ไม่ใส่บาทนี่หนักกว่าคว่ำบาทนะ
โอ้โหเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วญาติคนตายต้องทำไงรู้ไหมคะ
จากดอนเจดีไปศรีประจันทร์ไปทำพิธีที่นั่นนะคะ
ผู้ตายชื่อว่าคุณเสริมอยู่มอนอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
เดิมเป็นชาวอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่านเสียชีวิตคือ สิบสาม พฤษภาคม
ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบญาติบอกแบบนี้นะ

ต้องนำศพท่านมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดเถนพลายอำเภอศรีประจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ภรรยาของผู้ตายก็คือชื่อว่าคุณเบนจาอยู่มอนอายุหกสิบห้าปี
เล่าบอกว่าหลังจากที่สามีก็คือนายเสริมเสียชีวิตลง
ก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดี
แล้วก็ไปนิมนต์พระมาสวดพระอภิษฐรรม

แต่พอถึงเวลาพระไม่มาสวดให้ค่ะ
พระอ้างบอกว่าชาวบ้านและกรรมการวัด
ไม่ยอมให้มาพยายามไปนิมนต์พระอีกสองถึงสามวัด
เมียบอกแบบนี้นะภรรยาผู้ตายบอกแบบนี้
แต่ก็ไม่มีวัดไหนยอมมาทำพิธีให้เลยนะคะ
จนต้องนิมนต์พระวัดเถนพลายย้ายศพมาที่ศรีประจันทร์แบบนี้
มาทำพิธีแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ ว่าแฟนน่ะเป็นเป็นโรคโควิด แล้วชาวบ้านว่าปิดเข้าว่าไม่ว่าไม่เป็นชาวบ้านเขาก็ว่าห้าว่าพวกฉันน่ะปิด ฉันบอกว่าฉันกระเที่ยงเขา
บอกว่าถ้าถ้าคนตายเป็นโรคเนี่ยเข้าหม้อก็เอาไปเผาแล้วฉันก็ว่างี้เชื่อกระเที่ยงเข้า แล้วผลสุดท้ายเนี่ยผลชนะสูตรว่าเป็นเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรครับ บ้านเขาบอกเลยใช่ไหมว่าถ้าพระมาสวดเนี่ยก็จะไม่ใส่บาตร เขาเป็น โรคสมองตีบจ้ะ จะจะเขาจะไม่ใส่เลยอะ จะเขาบอกเขาบอกกับพระพระเขาก็ไม่มานะเขากลัว จะเขากลัวไม่มีข้าวกิน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็พยายามชี้แจง
คุณหมอก็คือต้องระบุมาในใบชนสูตร
การเสียชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นหมอก็จะให้เผาศพเลยอยู่แล้วนะคะ
ก็จะไม่มีการตั้งสวดพระพิธรรมศพแบบนี้
ส่วนคุณอำนวยฟักอินผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตะบน
ไร่รถบอกว่าชาวบ้านเข้าใจผิดคิดว่าผู้ตายเสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า

ซึ่งจริงแล้วมีการตรวจหาเชื้อแล้วสองครั้ง
ไม่มีใครสักคนในบ้านติดโควิดเลยแต่ว่าชาวบ้านก็ยังกังวลนะคะ

หากพระมาสวดศพหรือเผาศพให้จะเลิกใส่บาท
แล้วก็ไม่ให้เดินบินทบาทผ่านหน้าบ้าน
ก็เลยสุดท้ายต้องประสาน
เอาศพผู้ตายข้ามอำเภอมาที่ศรีประจันทร์นะคะ
มาทำพิธีที่วัดเถนพรายตรงนี้นี่ค่ะเผาศพเรียบร้อยนะคะ